ประเด็นเรื่องของลีกที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับตอนนี้เนี่ย
สิบเอ็ด คนแล้ว ส่วนบ้านเรา โอ้โหคือใน ในลีกต่างประเทศมันก็มีแบบนี้
แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยมันมันเยอะนะ คือเรื่องจำนวนคนเนี่ย
สังเกตดูแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ทุกคนต้องการการเปลี่ยนแปลง
ในเวลาอันรวดเร็วแต่ก็มีคำถามมาเหมือนกันว่าที่เปลี่ยนเนี่ย
คิดว่ามันจะดีไหมไปมองประเด็นเรื่องที่ว่าตกชั้นห้าทีมใช่ไหม
ถึงรีบเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปไล่เลียงดูหน่อยนะครับ
ว่าใน สิบเอ็ด คนกับช่วง สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาเนี่ยมีใครกันบ้าง
ก็สรุปแล้วนะครับค่าเฉลี่ยนี่ก็คือว่า ตอนหนึ่งนัดเนี่ย
จะต้องมีคนตกงานโค้ชเนี่ยหนึ่งคน ใช่ครับ โอ้โหอันตรายมากเลยนะ
สิบเอ็ด คนจาก เก้า สโมสร นะครับก็ถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับ ครับ
ต้นฤดูการที่ผ่านมา ชัยนาศทีมแรกคุณชนะ ทีมแรกนะครับ
ก็คือชัยนาธอนบิลที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับ
หลังจากที่ดราโกมามิชนะครับคุมทีมได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น
จากนั้นนะครับบอร์ดผู้บริหารก็ได้แต่งตั้งเดนิสอามาโตกุญซือทีม
ที่เคยคุมทีมในศึกไทยลีกสองเนี่ยกลับมาทำทีมอีกครั้ง
แต่ว่าผลงานของชายนาฏยังคงอยู่ในอันดับที่สิบหกนะครับ
ก็ยังต้องดิ้นรนหนักอยู่สำหรับชัยนาธนะครับ
ครับ ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จว่าเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น

แต่ว่าเราไล่เรียงตามลำดับให้ดูว่าใครเปลี่ยนต่อ
จากนั้นราชบุรีครับประกาศแยกทางกับคริสเตียนซีเก้
กุมภาพันธ์บอลเนี่ยเปิดผมใจให้ผิดรู้สึกจะเก้ากุมภาพันธ์นะ
ก็ประกาศแต่งตั้งทางเรเน่เดอร์ไซเยียที่เคยพาเมืองทองเป็นแชมป์ไทยลีก
คุมทีมต่อแล้วก็คุมทีมได้สิบสี่วัน
ไปอีกปัจจุบันในบ่อบริหารก็ยังไม่ได้แต่งตั้งใคร
แล้วเคยเป็นอดีตกุญซื้อแหละมาทำทีมชั่วคราว
แล้วก็รับช่วงต่ออ้าวผลงานดีครับ
ชนะ สาม เกมในบ้านแล้วก็ยังไม่แพ้เกมเยือนด้วย

ฟอร์มไม่ดีเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะครับ
อีกหนึ่งทีมที่ต้องเสียกุญสือมากฝีมืออย่าง

ก็เพื่อเป็นการรับผิดชอบกับผลงาน
ถาวรนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ให้ทางด้าน

หลังจากมาทำทีมก็คือชนะ๓๐

จริงเนี่ยสันติก็คือเป็น
ลูกหม้อในทีมอยู่แล้วเป็นสตาร์ฟโค้ชอยู่แล้ว

ทีมที่ตั้งความหวังไว้สูงมากเสริมทัพนักเตะน่ากลัว

ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่อันดับสิบสี่ของตาราง

แล้วก็ได้ทางอำนาจแก้วเขียว

ก็ถือว่าทิศทางดีขึ้นนะ

หนีจากโซนที่อันตรายสักเท่าไหร่

แล้วก็ให้คนนี้ครับรังสรรวิวัตชัยโชคนะครับ

มารับหน้าที่รักษาการไปก่อน

หลังจากชนะได้สามเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม

ตอนแรกก็เหมือนจะมีทางด้านคุณสมชายซับเพิ่ม

ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็แน่นอนนะครับ
เห็นคนใกล้ตัวที่มีคุณภาพแบบนี้เนี่ย

การออกสตาร์ทที่ไม่ดีก็ประกาศลาออกหลังจากที่เสมอกับ
เกมแรกในลีกเลยเหนือทางนครราชศรีมา

เชียงรายศูนย์สองแล้วก็บุกไปเสมอกับ

นะครับในวันที่สามเมษายนเนี่ย

แล้วก็ทีมก็ได้ตั้งทางด้าน

เข้ามารับหน้าที่คุมทีมชั่วคราว
แล้วก็ยังรับหน้าที่รักษาการจนถึงปัจจุบัน
นี้นะครับผลงานก็เป็นไปในทิศทาง

ในบ้านจากการคุมทีมสามเกมนะครับ ราชนาวีกันบ้างดีกว่า ครับ
ราชนาวีเปลี่ยนแปลงไปแล้วถึงสองคนนะครับในเดือนเมษายน
โค้ชมะนะครับวิริยะเผ่าพันธ์โดนปลดออกไปวันที่สามเมษายน
แล้วก็ตั้งทางโค้ชบูชำนาญแพร่ขุนทศมารับหน้าที่แทน
ก่อนจะโดนปลดไปหลังจากรับงานเพียงแค่แปดวันนะครับนี่เป็นสถิติที่
คุมทีมสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับจากนั้น
บริหารก็ประกาศแต่งตั้งนะครับทาง
เนติพงศรีทองอินอัลเฟสอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
โอ้โหผลงานในนัดแรกของอัลเฟรดก็คือคุมทีมเสมอกับแอร์ฟอร์ส
หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวต้องติดตามผลงานกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร
และไปปิดท้ายกันที่อุบล ยู เอ็ม ที นะครับหลังจากผลงานอยู่ในโซนตกชั้นมาอย่างยาวนานนะครับ
ก่อนที่จะตั้งทางด้านกัมเบะซูกาโอนะครับมารับงานคุมทีมต่อ

ใช่ครับขยับขยายกันพอสมควรนะครับ
ผมว่าสิ่งสำคัญเท่าที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย

เรื่องของกำลังใจแล้วก็ทัศนคติ

บางคนอย่างของอุบลชัดเจนคุณชนะบอกเนี่ย
ก็ต้องเอาสก๊อตคูเปอร์มาเพราะเด็กหลายคนที่สก๊อตปั้นมา

คือบางครั้งพูดคำเดียวแท็กติกเกมมันซ้อมเหมือนกันหมดทุกทีมแหละ
แต่วินาทีในสนามพอต้องแก้ปัญหา
อยู่ที่ว่าคนข้างสนามมองหน้านักเตะแล้วมันกินใจกันไหม
มีการปลดโค้ชกันเยอะมากน้อยแค่ไหน
มาดูกันหน่อยครับสถิติไล่เลียงกันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เลยนะครับ
เทียบจำนวนมาจนถึงปัจจุบันก็ได้พบความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะ
ปี สองพันสิบห้า นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับคุณบุรปัตรครับ
นับว่ามากที่สุดในไทยลีกทุกครั้งเลย
อีกทั้งยังเป็นปีที่มีการแข่งขันในโซนตกชั้นค่อนข้างสูงนะครับ
ต้องดูว่าตัวเลขในปีนี้จะไปถึงไหมนะครับยี่สิบคน
ส่วนปี สองพันสิบหก ครับตกงาน สิบสี่ คนน้อยกว่านะครับน้อยกว่าปี สองพันสิบห้า
แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมีตกงาน สิบสี่ คนเท่ากับปี สองพัน
ซึ่งแนวโน้มก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากปีที่ผ่านมา

แล้วก็ตอนนี้สิบเอ็ดแต่สิบเอ็ดเนี่ยออกสตาร์ทรวดเร็วมากนะ
คือบอลยังไปเพียงแค่สิบเอ็ดนัดใช้สิบเอ็ดคนแล้วอะ
ถ้าหากมาเทียบกันนะครับในปี สองพันสิบห้า ที่ปลดกันเยอะมากที่สุดเนี่ย ยี่สิบ คนเนี่ย
แต่ถ้ามาเทียบในช่วงสั้นกับ สิบเอ็ด นัดของปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ
นั่นแหละตามตัวเลขเลย สาม สี่ ห้า ฤดูปีนี้ สิบเอ็ด แล้ว พุ่งมาถึงสิบเอ็ด อะเอ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยสถานการณ์แบบนี้
มีโอกาสเหมือนกันที่ฤดูการ สองพันสิบแปด อาจจะทำลายสถิติในปี สองพันสิบ
ครับคือถ้าเกิดจะซัดกันตอนนี้เนี่ยก็น่าจะพอได้
แต่ถ้าเกิดเลขสองยังเปลี่ยนกันอีกเนี่ยผมว่าน่าจะสุ่มเสียสำหรับทีมตกชั้นนะครับ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคุณวรปัตนะด้วยเหตุผลอย่างแรกเลยเป็นปัจจัยที่เสี่ยงมาก
ก็คือเรื่องของจำนวนทีมที่จะต้องตกชั้นในฤดูการนี้ถึงห้าทีม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่ายที่ทีมที่จะมีโอกาสตกชั้นมันก็ไม่ใช่เพียงแค่ห้าทีมสุดท้าย
ซึ่งโอ้โหมันคะแนนมันเบียดกันมากเลยนะ
คือมันต้องเกินไปถึงจะบอกว่าตัดครึ่งหนึ่งก็ได้นะ

แต่ถ้าเปลี่ยนเพราะอยากเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ทีมมันดีขึ้นเนี่ย